มีการแชร์ภาพของสาวสวยไม่ทันระวังนะฮะ
พลาดท่าขาลงไปตกท่อระบายน้ำ
กลางเมืองบ้านไผ่ที่จังหวัดขอนแก่น
จนเจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้ามาช่วยเหลือดูสิคุณ
ตอนแรกเธอตกลงไปนะแล้วเธอก็โทรศัพท์เองด้วยนะ

เป็นภาพที่มีการแชร์ผ่านเฟซบุ๊กหญิงสาวรายนี้นะครับ
ท่อระบายน้ำกลางเมืองบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น

ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นที่บ้านไผ่
เคยเห็นแต่ในทีวีเห็นกับตาแล้วครับ
ทำให้ชาวเน็ตต่างพากันแชร์โพสต์ดังกล่าว
เพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่เดิน
ควรระมัดระวังให้มากหากไม่จำเป็น
ไม่ควรไปเดินบนฝาท่อที่มันเป็นตะแกรงแบบนี้
เราไม่แน่ใจว่าตะแกรงสภาพยังดีอยู่ไหม
หรือว่าความกว้างมันใหญ่แค่ไหน

ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามยังผู้โพสต์เฟซบุ๊ก

ประมาณสิบนาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
ก็ไปพบเห็นหญิงสาวนั่งอยู่กลางถนน
ตอนแรกไม่คิดว่าเธอตกท่อคิดว่าเธอล้ม

เข่าซุดหรือว่าบาดเจ็บอะไรหรือเปล่านะฮะ

คุณโอ้โหเจ็บนะเนี่ย

เจ็บนะเนี่ยลงไปลึกเหมือนกันนะครับ
ขาเธอหายไปแบบนี้ติดกับท่อระบายน้ำ
ลึกลงไปประมาณนักแข้งหนึ่งเลยนะฮะ
เอาฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์หน่อยครับ

ช่วงเวลาประมาณสามโมงสี่สิบห้า มองไปเห็น น้องเขา
ฝาปิดมีฝาตะแกรงท่อระบายน้ำ
ได้ ออกไปช่วยเหลือโดยเอาเด็ก เด็กแป๊บไปช่วยงัด แล้วเขาไม่ออกเลยต้อง ขอความช่วยเหลือไปทาง อุทยานสมาคม อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นช่วย เครื่อง ทาง ช่วยน้องประมาณครึ่งชั่วโมง แกได้รับบาดเจ็บอะไร
ก็เป็นบาดแผลถลอกปอกเปลือกกันนะนะ
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่จบแค่การช่วยเหลือเท่านั้นนะคุณ
เพราะว่าผู้โพสต์แจ้งเรื่องไปยังเทศบาลเมืองบ้านไผ่

ให้มาซ่อมแซมฝาท่อหน่อยนะฮะ
เพราะกลัวว่าคุณแล้วมาอยู่กลางถนนแบบนี้

อาจจะไปสะดุดหกล้มอาจจะรถล้มได้นะครับ
ก็ต้องมาตรวจสอบกันหน่อยสิ

ตระแกงที่มันอยู่กลางท้องถนนแบบนี้นะครับ